สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว
ทำให้ระหว่างวันเนี่ยอุณหภูมิอาจแตะ สี่สิบ องศาได้ค่ะ จากการตรวจสอบเราพบว่ามีหย่อมความร้อนค่ะ
เคลื่อนที่ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศขณะเดียวกันทางภาคใต้
ลมทะเลยังคงหอบนำความชื้นพัดเข้าปกคลุมเช่นเดียวกัน
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ในหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่ประปรายนะคะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยส่วนสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
เราพบว่าในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยจะพบเจอกับพายุฤดูร้อนค่ะคุณผู้ชม
ทำให้มีลูกเห็บตกได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ
ส่วนพี่น้องเกษตรกรค่ะเหลือเวลาอีกเพียงสี่วันรีบเก็บเกี่ยวนะคะ
ก่อนที่พายุฝนเนี่ยจะเข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ Everyone, I'm so hot now. I think you might need air conditioner and a fan after this because we officially enter a summer season. An increase in temperature during the day is forecast across the country. However, isolated rain is still expected in Bangkok.